ต่อด้วยเรื่องของการตอบโจทย์ในเรื่องของสมาร์ทโฟนกันบ้างนะครับ
ตอนนี้ไม่แปลกใจแล้วที่ผู้ใช้สมาร์ทโฟนจะเปลี่ยนแนวคิด
หันแนวทางมาใช้สมาร์ทโฟนที่มีราคาไม่แพงแล้วก็เป็นราคาที่เหมาะสม
เพราะว่าสมาร์ทโฟนเหล่านี้สามารถตอบโจทย์อะไรได้มากมายเช่นเดียวกันนะครับ

แบรนด์ได้รับความสนใจ โดยผู้ครองส่วนแบ่งตลาดสมาร์ทโฟน House Brand มากที่สุดคือ ซัมซุง รองลงมาเป็นลาวา และแบรนด์ Apple แบรนด์ Spock เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่กำลังแข่งขันในตลาดนี้
ด้วยการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจน
และพัฒนาลูกเล่นของสมาร์ทโฟนให้ตอบโจทย์ความต้องการใช้งาน
ผู้บริโภคเนี่ยนะครับเป็นปัจจัยสำคัญมากเลยจะทำให้แบรนด์อยู่หรือรอดนะฮะในในธุรกิจนี้
เราจะเห็นว่า แบรนด์ดังๆในสมัยอดีตเนี่ยวันนี้เนี่ยปรับตัวเปลี่ยนตัวปรับไม่ทัน
ก็จะค่อยหลุดออกไปจากตลาดนะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรา โฟกัสเนี่ยเราจะโฟกัสที่กลุ่มเป้าหมายเป็นหลักก่อนนะฮะ
แล้วก็ดูว่าเขาชอบอะไรชอบแบบไหนนะฮะสเปคแบบไหนนะฮะ
แล้วก็เราจะหาสิ่งเหล่านั้นมาตอบโจทย์เขา
ถึงเริ่มเข้าสู่วัยทำงาน อายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี
ในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
รวมทั้งหัวเมืองใหญ่ตามต่างจังหวัด
มีกำลังซื้อต่ำกว่า สี่พัน บาท
ตั้งเป้ายอดขายอยู่ที่ หนึ่ง ล้านสองแสนเครื่องในปี
สิ่งที่จะทำให้สมาร์ทโฟนเฮาส์แบรนด์เติบโตได้
นายนาราธิบวิรุณชาตภัณฑ์
ผู้จัดการอาวุโสฝ่ายการตลาดบริษัทเจมาร์ทมองว่า
จากพฤติกรรมผู้บริโภคที่ต้องการใช้งานเครื่องราคาถูก

ที่จะจัดโปรโมชั่นออกมาดึงดูดลูกค้า
โดยคาดว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อัตราการเติบโตจะมีมูลค่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านบาท
จาก เก้าพันห้าร้อย ล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สามสิบ
โดยสมาร์ทโฟนราคาต่ำสุดอยู่ที่ สามพัน บาท
สูงสุด สามหมื่นเก้าพัน บาท

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน